ก็จะพาไปหาอะไรอร่อยทาน
แต่ว่าร้านที่จะพาไปเนี่ยไม่ธรรมดา
เพราะเขามีวิธีการเสิร์ฟที่ถูกใจคนรักธรรมชาติ
รักโลกมากเพราะมีการประยุกต์นำเครื่องจักษานมาประกอบ
เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ประทับใจกันด้วยล่ะค่ะ
ร้านนี้เขาขายอาหารจานด่วน มีเมนูมากมายหลากหลาย

ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าปลาทูทอดหมูทอดกรอบสปาเกตตี้กะเพรา
มาล่าไข่ข้น และอีกสารพัดเมนูที่ไม่สามารถบรรยายได้หมดแน่
บรรยายหมดดิฉันออกจากตรงนี้ไปทานข้าวแล้วค่ะคุณ
แน่นอนค่ะเพราะว่าอาหารของเขาน่าทานและที่สำคัญการเสิร์ฟของเขามันเป็นแบบนี้
เสิร์ฟมาในภาชนะที่เป็นเครื่องจักษาน แล้วก็เอาใบตองรอง ค่ะ
เพื่อความสวยงามเพื่อความสะอาดเพื่อความหอม
แล้วดูสิคะมันให้ทำให้จานอาหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยดูน่าสนใจ
ดูใหม่ดูแปลกแนวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
คุณพี่เจ้าของร้านคือคุณพงพิษยงประพัฒน์บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
ไอเดียนี้เกิดจากที่ตัวพี่พงพิษเองอยากจะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรพวกที่มันเป็นทำลายสิ่งแวดล้อมพลาสติกเอ่ย
หรือว่าอย่างอื่นนะคะเขาก็เลยคิดใช้วิธีแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสร้างเอกลักษณ์ให้กับทางร้าน
เลยไปสัญหาเครื่องจักษานค่ะเอามาทำเป็นภาชนะ
เอามาใส่พวกแคปหมูบ้างเอ่ยใส่พวกอาหารจานหลักบ้างเอ่ย
แล้วก็ใช้ใบตองรองนี่แบบนี้เลยอุ้ยน่าทานมาก
เพราะมันประทับใจไงเห็นแล้วมันแบบมันทำให้ตำรับอาหารดูมีคุณค่ามีราคาขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว
แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าก็ดีใจด้วยว่าเออได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการล้างจาน ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำยาล้างจานของพี่เขาด้วย
ไม่ต้องใช้น้ำด้วยคือใบตองใช้เสร็จก็ทิ้งได้เลยย่อยสลายได้
ใช่ หรือไม่ก็กินเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเขียวๆหน่อยแข็งๆ
กินได้ที่ไหนเราเออก็ทิ้งไปส่วนไอ้พวกเครื่องจักษานต่างไม่ว่าจะเป็นกระจาดกระด้งเป็นสำรับเป็นพาแรงก็แล้วแต่
ก็เอาไปใช้ได้อีกนะคะส่วนใบตองก็เอาไปเป็นปุ๋ยนะมีประโยชน์จริงนะคะ
เรียกได้ว่าประทับอกประทับใจลูกค้าเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะไปถ่ายรูป
อยากจะไปทานอาหารว่าแหมเสิร์ฟมาสวยขนาดนี้รสชาติอร่อยขนาดไหน
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันเลย เอ่อ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ
แต่คุณผู้ชมถ้าไปวันพุธเนี่ยไม่ได้ทานนะขอหยุดสักวันหนึ่ง
หยุดวันพุธ เปิดทุกวันหยุดวันพุธคุณเข้าใจนะ ค่ะ เข้าใจครับ
เปิดทุกวันหยุดวันพุธฮะ แล้วเปิดทุกวันได้ไงคะ?
ทุกวันอื่นที่ไม่ใช่วันพุธอะค่ะ โอเคครับ
ใครที่อยากจะจองไว้ก่อนหรือเข้าไปดูภาพเมนูต่างก็เข้าไปได้นะคะ
ร้านอยู่กาลสินเดอร์พ่อแม่พี่น้อง
ใช่แล้วค่ะนี่เห็นไหมทุกร้านไม่ว่าจะทำอร่อยทำเด็ดทำดีขนาดไหน
ถ้าได้เพิ่มกิมมิกเพิ่มกลยุทธ์ในการขายด้วยการจัดเสิร์ฟสวยแบบนี้